คุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เนี่ย

คุณป้าวัยห้าสิบโดนหมาพิษบูมาขยุ่มมากัด

แต่ด้วยข่าวนี้นั่นแหละที่มันเป็นข่าวออกไป
เลยทำให้พี่น้องที่พัดพรากกันมานานเจ็ดปีได้เจอหน้ากันนะคะ

ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็คือคุณป้าสังวานอ่อนภูผาอายุห้าสิบปีนะคะ
หมาพิษบูผสมไทยสองตัวมารุมกัด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนช่วงสักประมาณสองทุ่ม
ที่บริเวณหลังสถานีขนส่งกำแพงเพชร
ตัวคุณป้าเองได้รับบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะแล้วก็ที่ไทยทอย
เป็นแผลยาวประมาณสิบเซนติเมตร
คือคุณป้าบอกคุณป้าเนี่ยตัวเล็กใช่ไหมแล้วก็เจ้าหมาพิษบูผสมพันธ์ไทยเนี่ย
มันตัวใหญ่พอตัวหนึ่งแล้วมันกระโจนใส่
มันกัดหัวคุณป้าได้เลยเพราะมันสูงกว่าป้าอีกเวลามันยืน
พอคุณป้าล้มนะอีกตัวก็มากระโจนใส่ขย่ำใส่คุณป้าเลยสองตัวรุมเลย
คุณป้าบอกว่าป้าไม่รู้ว่าจะปัดป้องยังไงเลยนะคะ
แต่ทีนี้นางวัชรีเพชรัตน์ที่เป็นคนดูแลหมาพิษบูเนี่ย
บอกว่าหมาทั้งสองตัวนี้จริงอะนะ
จะพูดว่าฉันเป็นเจ้าของแบบเต็มปากเต็มคำก็ไม่ค่อยจะได้
เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาย้ายไปอยู่ที่อื่น
แล้วก็ปล่อยมันเร่ร่อนให้มันเป็นหมาจรจัดอยู่ในสถานีขนส่งนี่แหละ
โดยเฉพาะเจ้ากาแฟเจ้ากาแฟก็คือพิษบูผสมไทยสีน้ำตาลตัวใหญ่เนี่ยนะ
มันเคยมีเจ้าของเจ้าของก็บ้านอยู่สถานีขนส่งกำแพงเพชรนี่แหละ
แต่พอเจ้าของบ้านย้ายไปนะเอ้าไม่ เอาหมา ไปด้วยหมา ทิ้งอยู่นี่ไง
และทีนี้หมาตัวนี้เจ้ากาแฟมันเที่ยวไปกัดคนตั้งสามสิบคนแล้ว

คุณวัชรีก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยต้องรับมาเลี้ยง
ใช่ค่ะทีนี้พอจะจะบอกว่าคุณวัชรีรับมาเลี้ยง
ก็พูดได้ไม่เต็มปากคุณสืบสกุลเพราะเขาบอกว่าเขาก็สงสารนั่นแหละ

แต่เนี่ยพอเจ้ากาแฟกับหมาอีกตัวนึงมากัดคุณป้าสังวาน
ก็จะสงสัยจะต้องเอามันไปให้ดูแลที่บ้านรับเลี้ยงหมา
จรจัดที่อำเภอพรานกระต่ายละกัน
คือตอนแรกคุณวัชรีนะเอาเจ้าสองตัวนี้มาไว้ที่บ้านแหละคุณ

แล้วคุณวัชรีก็เล่าให้ฟังบอกว่าในวันเกิดเหตุ
คุณป้าสังวานมาขอเงินที่หน้าบ้าน

แล้วทีนี้เจ้าพิษบูมันแรงเยอะ

จนกระทั่งกระโดดออกมาทะลุประตูออกมาได้

ทีนี้พอคุณป้าได้รับบาดเจ็บเนี่ย
คุณวัชรีเขาก็เลยบอกว่ายังไงก็ตาม
ก็ต้องเข้าไปดูแลอาการบาดเจ็บของคุณป้า
แล้วก็ต้องดูเรื่องของค่ารักษาพยาบาล

ทีนี้ก็เลยขอโทษนะคะขอโทษคุณป้าสังวานนะ
ที่หมาเนี่ยมันไปกัดแม้ว่ามันไม่ใช่หมาของหนูก็ตาม
แต่เอาเป็นว่าหนูจะรับผิดชอบทั้งหมด
รวมถึงจะมอบค่าใช้จ่ายต่างในการเดินทาง

คุณวัชรีบอกว่ามันไม่ได้ออกจากกรงเอง
พอดีในช่วงนั้นเจ้ากาแฟมันถูกล่าม
แล้วก็เอาออกมากินข้าวกินน้ำข้างนอกพอดี
แล้วทีนี้คุณป้าสังวาเดินผ่านประตูบ้าน

เจ้ากาแฟเนี่ยมันก็กระโจนออกไป
เจ้าของเนี่ยดึงเขาเรียกว่าดึงเชือกไม่ไม่ไหว
เพราะสุนัขมันตัวใหญ่ไงมันก็เลยหลุดออกไปได้
นี่แหละฮะเป็นเหตุที่ทำให้คุณป้าโดนกัดนะครับ
ทีนี้พอคุณป้าสังวานโดนกัดแล้ว

ก็เลยให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศจังหวะนี้หน่อยค่ะ
ผู้หญิงเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยคือนางจำเนียนบุญเพิ่มอายุห้าสิบสองปี
ได้มาเจอกับคุณป้าสังวานอ่อนภูผา
คือทั้งสองคนเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
แล้วไม่ได้ติดต่อกันมานานเจ็ดปีแล้ว
ญาติคนอื่นก็เสียชีวิตไปหมดแล้ว

คุณพอสองคนได้เจอหน้ากันเป็นลูกพี่ลูกน้องกันดีใจนะคะ
ทักทายส่งถามถึงสารทุกข์สุขดิบ
แม้ว่าตัวคุณป้าสังวานเองอาจจะหลงลืมไปบ้าง
แต่ว่าทางด้านคุณป้าจำเนียนเนี่ยแกก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าฉันก็นั่งดูข่าวนี่แหละว่ามันมีข่าว
คนชื่อสังวานโดนหมาพิษบูกัดที่หัวจนเจ็บ

ฉันดูมาดูไปดูไปดูมาอ้าวนี่มันลูกพี่ลูกน้องฉันนี่
แล้วตอนนี้พอรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็เลยรีบติดต่อมาที่โรงพยาบาลกำแพงเพชร
เพื่อที่จะขอรับตัวคุณป้าสังวานเนี่ยนะ
กลับไปอยู่ด้วยกันที่จังหวัดตาก
ก็แหมไม่ได้เจอกันมานานไม่ได้ติดต่อกันมานานเจ็ดปี
ตอนแรกฉันก็คิดว่าป้าสังวานก็ล้มหายตายจากไปแล้วเหมือนกัน
แต่พอมาเห็นข่าวแบบนี้ได้รับบาดเจ็บ
ก็เลยพยายามติดต่อเพื่อที่จะไปอยู่ด้วยกันนะคะ
เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเหมือนพาดหัวว่าชีวิตยิ่งกว่าละครอีกคุณนะ

เราเห็นในข่าวที่อยู่โรงพยาบาลว่าโดนหมากัด
แล้วรู้ว่าเป็นญาติของเรา เราก็จะมารับเขากลับไปอยู่ด้วยกัน
คือไม่ให้มาล่อนเล่แบบนี้อะไรอย่างนี้ไง
ก่อนหน้านี้ขาดการติดต่อกันมานานหรือยังครับ
ปีค่ะ เพราะเขาไม่ได้กลับไปเลยเราติดต่ออะไรไม่ได้

แล้วแฟนเนี่ยเขาเคยมากำแพงบ่อยเหมือนกันมาบ้านญาติเขาอะนะ
เคยมาถามตามขนส่งเนี่ยที่เคยเจอคือเพื่อนบ้านเจอ
เราก็มาตามแล้วก็ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนมันไม่เจอเนอะ
แต่จะตามทุกปีทุกปีมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
แต่ก็รู้ว่าภายในสอง ถึงสามปีที่ผ่านมาเนี่ยรู้ว่าเขายังอยู่อยู่เหมือนกัน
แต่ก็คิดว่าเขาจะจำได้ไหมเขาทำไมไม่กลับมา
หรือว่าเขาตายไปแล้วเราในใจเราคิดแบบนี้
แต่ในเมื่อไม่เห็นข่าวเราก็เออเรามาตามหาให้ไปอยู่ด้วยกัน
นี่แหละค่ะก็ลูกพี่ลูกน้องนะคะได้เจอหน้ากัน
แล้วก็เดี๋ยวกลับไปที่จังหวัดตากไปอยู่ด้วยกันนะคะ เออนะครับ
จุดเริ่มต้นมาจากหมากัดแล้วก็สื่อเป็นตัวกลาง
นำเสนอข่าว นำเสนอข่าวทำให้พี่น้องได้เจอกันนะครับ